กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ครับ
เพื่อนบ้านผู้น่ารักนะฮะน่ารักจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
คนถ่ายเขาอาจจะประชดก็ได้แล้วเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกนะครับ
เพราะว่าบ้านหลังนี้แหมเอาทั้งป้ายมาวางเอาทั้งยางอะไรมากันตรงข้างทาง
ไม่ให้จอดรถนะฮะและมีทั้งสาบแช่งและอำนวยอวยชัย โอ้โห
มันเป็นยังไงให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยนะฮะ
บ้านผู้น่ารักค่ะ นี่ค่ะ นนสาธารณะค่ะ

เฮาอีตายโห้งแล้วเฮาวันวันค่ะดังอีตายโห้งแล้ว มาเลยตาเลขให้ทำไว้

แต่คำภาคเนี่ยไม่ใช่ คำภาคเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์บ้านหลังนี้นะฮะ จ้า
ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีบ้านหลังนี้นะฮะ
นำทั้งยางรถยนต์มาวางไว้ข้างทางถือว่าขวางทางบนถนนเลย
มีป้ายเขียนว่าห้ามจอดรถทุกชนิด
ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามขอให้ชีวิตประสบแต่ปัญหาตลอดไป

และผู้ใดปฏิบัติตามขอให้ชีวิตประสบแต่ความรุ่งเรือง

แล้วก็วงเล็บไว้ท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
บรรยายภาพว่านี่เพื่อนบ้านผู้น่ารักจ้า
หมายถึงคนที่โพสต์ในติ๊กต๊อกนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปพบกับนางสาวหนึ่งฤทัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเอกชน
พื้นที่หมู่สี่ตะบนขุนทะเลอำเภอเมืองสุราธานี
เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบริษัทแห่งหนึ่ง
มาเช่าให้กับพนักงานหญิงอาศัยอยู่คนเดียว
แล้วก็เลี้ยงหมาไว้สี่ตัวเลยนะ
คือตอนแรกที่มาอยู่ใหม่ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ระยะหลังเนี่ยหมาสี่ตัวภายในบ้านเนี่ย
โอ้โหเห่าเสียงดังทั้งวันทั้งคืน
บกวนชาวบ้านชาวช่องทั้งกลางวันกลางคืน
นี่นะฮะแม้มันจะมันตัวเล็กมันก็เห่าเสียงดัง

พ่อของเธอก็เลยเดินไปบอกบอกว่า
หมามันเห่าเสียงดังทำไงดีนะครับ
มันก็เลยกลายเป็นมีปัญหา
มีปัญหาเรื่องหมาไม่พอมีปัญหาเรื่องที่จอดรถด้วย
ทั้งที่คนในหมู่บ้านบอกว่าที่จอดรถตรงนี้
มันก็เป็นถนนส่วนรวมภายในหมู่บ้านนะ
เพราะหมู่บ้านก็เห็นกันอยู่นะมันมีบ้านหลังติดกันเลย
และทีนี้หน้าบ้านนี้ถ้ามันไม่ขวางทาง
จะขอจอดหน่อยได้ไหมแต่ว่าพี่แกไม่ยอมให้จอดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ
ในช่วงแรกมีล้อยางมาตั้งวางบนถนนเท่านั้น
ตอนหลังมีป้ายมาตั้งเตือนไว้อีกนะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีคนเอารถจักรยานยนต์ไปจอดไว้
เจ้าของบ้านมาบ่นเลยนะ
ว่ามีป้ายแล้วยังจะมาจอดอีก
ทีนี้ทางฝั่งของคนโพสต์เนี่ยฮะ
ก็เป็นถนนในหมู่บ้านน่าจะเป็นถนนส่วนรวมน่าจะเป็นสาธารณะค่ะ
เพราะว่าเป็นถนนเส้นในหมู่บ้านไม่มีทะลุออกทางไหนได้
มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อไม่กี่วันประมาณอาทิตย์กว่าเองค่ะ
ก็ทีแรกไม่มีป้ายค่ะมีแต่ล้อยางเราก็โอเคอรุมอร่วยกัน
ก็คือเราไม่จอดบางทีก็คือจอดรถเครื่องไว้ฝั่งนั้น
ก็เมื่อเช้าเห็นมีเสียงคือไม่ได้สนใจแต่ได้ยินเสียงว่าเออจอดยังเอามาจอดอีกอะไรอย่างเงี้ย
พลอยก็เลยว่าเออเห็นป้ายแล้ว เห็นรถไปจอดตรงนั้นเขาก็บ่นแล้วก็เลยโพสต์เลย
ก็เลยว่าเนี่ยค่ะก็เลยเป็นกระแสขึ้นมา
เป็นกระแสขึ้นมานะฮะไวรัลขึ้นมาเลยนะฮะแต่ว่าคนในหมู่บ้านบอกว่ากลัวไงคุณ
คือแค่เอายางอะไรมาวางมันมืดดำใช่ไหม
แล้วถ้าตอนกลางคืน คนขับรถ ไม่รู้นะเขาก็มาอาจจะชนได้นี่ค่ะ นนท่าด่านนะคะ
พอชนแล้วเดี๋ยวก็เสียหายเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแบบนี้นะฮะ
แล้วก็หลายคนยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วถนนมันเป็นถนนของหมู่บ้าน
ถนนบ้านเขากฎหมายมันเป็นยังไงนะฮะ
แต่ทีนี้คนที่โพสต์คือคุณหนึ่งฤทัยที่ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์เนี่ย
ก็บอกจริงแล้วนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าที่ดังกล่าวเป็นที่ของทางบ้านนี้หรือเปล่า
หรือว่าจะเรียกว่ามันเป็นที่ของหมู่บ้านกันแน่นะฮะ
ส่วนตัวเธอเองมองว่ามันทำกันเกินไป
เพราะว่ามันถือว่าเป็นที่ส่วนรวมที่สาธารณะ
หากมีคนไปจอดขวางหน้าบ้านก็ควรจะบอกกล่าวดี
แต่ส่วนใหญ่คนจะรู้ตามมารยาทนะเพราะคนในชุมชนหมู่บ้านกันเองเนี่ย
จะรู้นะครับจะไม่จอดขวางประตูกัน
แต่ว่าบางส่วนถ้าเอารถเล็กไปจอดได้ไหม
มอเตอร์ไซค์จอดได้ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
เราก็อยากให้ทางคนที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้
ถ้ามีโอกาสได้ชี้แจงนะไทยรัฐทีวีของเราก็เปิดโอกาสให้ชี้แจง